และเมื่อวานนี้ไปเจอว่าที่เจ้าสาวคนสวยค่ะ

ปลายเดือนที่แล้วเราเห็นภาพกันไปแล้วนะคะ

คุกเข่าขอน้ำชาแต่งงานที่เกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา

หลายคนก็บอกเตรียมมาหรือเปล่า
ทำไมน้ำชาดูสวยตลอดเวลา
ล่าสุดนางบอกว่าฝ่ายเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวโป๊แตก

พอจะเดาออกว่าถ้าจะมาเที่ยวทริปนี้เดี๋ยวจะโดนขอแต่งงานแน่เลย
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังน้ำชาหน่อยจ้า

ก็มีคนหลุดมาเยอะเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย

ริงแบบว่ามันจะต้องเป็นวันนี้แน่ๆเลยคือทุกวันเราจะต้องแบบต้องหน้าเต็มนะทุกวันเลยนะ
ก็สองปีก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้สั้นมากแล้วก็ไม่ได้นานมาก
ว่ามันก็โอเคถ้าเราเจอคนที่ถูกต้องเราไม่ควรที่จะที่จะปล่อยเขาไปให้หลุดมือ
ฉันรู้สึกว่าเราก็เราได้ความรักที่ดีมาแล้วเราก็ต้องแบบต้องรักษาตรงนี้ไว้อะค่ะ
ยังไม่ได้หาเลิกหรืออะไรยังไม่ได้เป็นการคุยอะไรกันอย่างเป็นเรื่องราวเลย

ที่คุยไว้ก็น่าจะปลายปีไม่ก็ต้นปีหน้า
ค่ะเป็นไงคะพิสูจน์รักแท้นะห่างกันสิบกว่าปีก็ยังคบกันได้นะคะ